การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ที่ชายแดนที่แม่สอดจังหวัดตาก
อย่างที่คุณนัทพงศ์เกริ่นเอาไว้เมื่อปลายเบรกที่แล้วเนี่ย
ก็ต้องบอกว่าตรงนั้นก็ตึงเครียดค่ะอย่าลืมว่ามันเป็นชายแดน
แล้วก็มีเรื่องของแรงงานข้ามชาติเข้ามาด้วย
ปรากฏว่ามีผู้ติดเชื้อกันเป็นจำนวนมาก
แล้วการติดเชื้อก็นำไปสู่การดูแลรักษาคนที่อยู่ด่านหน้าตรงนั้นเนี่ย
มีความเหนื่อยแล้วก็มีความเครียด
ล่าสุดเนี่ยผู้หัวหน้าทีมควบคุมโรคเนี่ยได้ยกทงขาว
ขอลาออกค่ะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าเบื่อนะคะในการทำงาน
ระบุไว้แบบนี้ค่ะแพทย์หญิงนัฐกาลชื่นชม

อายุระแพทย์โรคติดเชื้อโรงพยาบาลแม่สอดเป็นหัวหน้าทีมควบคุมโรค
ดูแลงานโรคติดเชื้อโดยเฉพาะงานระบาดของเชื้อโควิด
ได้โพสต์นะคะบอกว่าขอลาออกจากทีมควบคุมโรคโควิด
หลังจากที่การแพร่ระบาดของเชื้อโควิดในแม่สอดระบาดไปทั่วชุมชน

ผลการตรวจอย่างเป็นทางการเมื่อ สิบแปด กรกฎาคมเนี่ยมีถึง สองร้อยห้าสิบเจ็ด รายแค่วันเดียวค่ะ
แล้วก็อีกจำนวนนับร้อยที่ทางทีมแพทย์แม่สอดเนี่ยเขาคาดว่า
จะต้องเป็นผู้ติดเชื้อนะคะอย่างแน่นอน
พอถึงตรงนี้เนี่ยเธอบอกว่ารู้สึกหมดกำลังใจท้อแท้
แล้วก็ไม่ไหวกับการทำงานทุกวันที่ไม่ได้หยุดพักมาเป็นปีแล้ว
เพราะฉะนั้นก็โพสต์ขอให้ตัวเองนั้นเป็นฝ่ายรักษาอยู่ในโรงพยาบาล
ดีกว่าที่จะตระเวนเดินทางไปบริหารควบคุมโรคตามที่ต่างค่ะ
เนี่ยเธอโพสต์บอกว่าขอลาออกนะคะ
แหล่งข่าวคนใกล้ชิดกับแพทย์หญิงนัฐการชื่นชมเนี่ยบอกว่า
หมอเบียบอกว่ามีกลุ่มบุคคลบางรายเอาผลงานแต่ไม่ทำงาน
ทำเอาหน้าทำให้ตัวเองรู้สึกเบื่อหน่ายท้อแท้ค่ะ
ก็เลยขอลาออกจากการเป็นหัวหน้าทีมควบคุมโรคติดต่อ
เพราะว่าหนักงานหนักจนเจ้าหน้าที่ในทีมเนี่ยเขาบอกว่าทำกันไม่ไหวแล้วนะคะ
นอกจากนี้ค่ะหมอเบียร์เนี่ยยังโพสต์อีกด้วยนะคะ
วันนี้ไม่มีใครสนใจฟังความเห็นของเราไม่ดูหน้างานเอาแต่สั่งการ
จึงขอลาออกจากการเป็นหมอระบาดแบบอุปโลกปลอมโอ้โหนะคะ
หมอเบียบอกว่าขอออกมารักษาคนไข้เพียงอย่างเดียวในแนวทางที่เราถนัด
นี่ค่ะ คือก็สะท้อนถึงบางสิ่งบางอย่างในการทำงานด้วยนะคะ
ส่วนเรื่องควบคุมโรคชายแดนและยุทธศาสตร์ต่าง
เบียบอกว่าจะไม่ขอยุ่งเกี่ยวอีกต่อไปเพราะคิดว่าคงคงมีคนมีความสามารถมากกว่ามาดูแลแทนนะคะเนี่ยค่ะ
แล้วถ้าเราไปดูสถานการณ์ผู้ติดเชื้อในอำเภอแม่สอดเนี่ยก็ต้องบอกว่าอันนี้ก็น่าห่วงนะคะ
ตั้งแต่หนึ่งเมษาจนถึงสิบเก้ากรกฎาคมผู้ติดเชื้อสะสมถึง หนึ่งพันแปดร้อยเก้า รายแล้วค่ะ
แล้วตามรายงานบางวันผู้ติดเชื้อสูงมากกว่าสองร้อยรายในหนึ่งอำเภอ
อำเภอเดียวผู้ติดเชื้อสูงมากกว่าสองร้อยราย
ก็เรียกว่าทำงานกันหนักเหนื่อยเลยล่ะนะคะ
เรื่องของหมอเบียประกาศลาออกจากหัวหน้าทีมควบคุมโรคระบาดโรงพยาบาลแม่สอด
เรื่องนี้ล่าสุดท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตากนายพงรัฐพิรมรัฐเนี่ยบอกว่า
ที่ผ่านมาทางคณะกรรมการควบคุมโรคจังหวัดตาก
ก็ได้รับคำแนะนำจากประสบการณ์ตรงของหมอเบียร์นะคะ
เอามาใช้ในการรับมือโควิด
พื้นที่ชายแดนห้า เอ่อ ห้าอำเภอของจังหวัดตาก
แต่ด้วยสถานการณ์การตรวจพบผู้ติดเชื้อจำนวนมาก
หมอเบียร์จึงขอถอยจากการเป็นหัวหน้าทีมสอบสวนโรคหนึ่งในหกชุด
แต่จะมีรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลแม่สอดอีกท่านหนึ่ง
ทำงานร่วมกันทำหน้าที่หัวหน้าทีมแทนนะคะ
โดยหมอเบียร์ก็จะไปทำหน้าที่แพทย์ประจำหอผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ในโรงพยา
สอด แล้วก็เป็นสตาฟให้แก่ทีมคณะแพทย์เจ้าหน้าที่ทั้งในโรงพยาบาลหลัก แล้วก็โรงพยาบาลสนามทั้ง ห้า อำเภอชายแดน จนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายค่ะ ก็คงจะสะท้อนให้เห็นถึงความเหนื่อยกายเหนื่อยใจด้วยนะคะจากการทำงานของคุณหมอนะคะ